ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นหน้าที่ของคนบนท้องถนนนะคะที่จะต้องช่วยกันอำนวยความสะดวกและเปิดทาง ให้กับรถกู้ภัยนะคะรถพยาบาล ครับ
อันนี้สำคัญมากจริงที่เขาขอความร่วมมือแต่ปรากฏว่าโลกออนไลน์ตอนนี้กำลังแชร์คลิปนี้ค่ะ
คุณลุงคนหนึ่งขับรถเบนท์นะคะเจอรถพยาบาลอยู่บนท้องถนนฉุนค่ะ
ฉุนแล้วขับรถปาดหน้าแล้วไปต่อว่าบอกว่าเปิดไฟไซเรนทำไม
มันแสบตารถคันที่ตามมาข้างหลังค่ะ
จะให้เขาเปิดไฟอะไร
คุณยมนานาควิจิตรค่ะพนักงานรถพยาบาลของเอกชนแห่งหนึ่ง

เมื่อช่วงเช้าค่ะเธอมารับคนไข้ติดเตียงที่ซอยโรงพยาบาลบางจากจังหวัดสมุทรปราการ
จะไปส่งที่โรงพยาบาลสิริราช อ่า
แล้วรถคันนี้ก็เปิดไฟแต่ว่าไม่ได้เปิดเสียง
ปรากฏว่ามีรถเบนท์คันในคลิปนี่แหละค่ะ
ขับตามหลังมาเปิดไฟสูงใส่ค่ะ
รถพยาบาลก็ต้องหลบเข้าเลนกลางให้ซึ่งตอนนั้นรถพยาบาลขับอยู่เลนขวา
จากนั้นคนขับรถเบ้นก็ขับมาทางฝั่งคนขับ
แล้วรถกระจกลงตะโกนบอกคนขับรถค่ะบอกว่าเปิดไฟไซเลนทำไม
รถตามหลังมันแสบตา
แฟนของเธอก็บอกว่ามีคนไข้อยู่บนรถ
แล้วตอนนั้นคนไข้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แต่ว่าเครื่องช่วยหายใจที่มีอยู่กำลังจะเสีย
เพราะมันเก็บไฟไม่อยู่เสียบกับปลั๊กที่รถ

คนขับรถเบ้นก็ไม่สนใจขับเบียดซ้ายทีขวาทีนะคะ
วันหนึ่งถ้าคนบนรถเป็นญาติของคุณคุณจะไม่ทำแบบนี้
อันนี้จะต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้นะคะบนท้องถนนค่ะ
นาทีหน้าแดงห้านาทีไม่เกินห้านาทีหน้าเขียว อันนี้คืออันตรายมากรบกวนนิดนึงเจอรถที่เขาเปิดไฟหรือว่าเปิดเสียงช่วยหลบให้เขาหน่อยเพราะเขาไม่ได้ขับรถเล่น